ของดิฉันพาไปดูหนุ่มเข้มตัวจริงเลยดีกว่า
เข้มด้วยนะคะหนุ่มเข้มหัสวี
บอกเลยว่าขึ้นแท่นพระเอกตบจูบคนใหม่เลยนะคะ
โอ้โหตบกันสนั่นจอจูบจริงสนั่นใจเลยจริง
รวมไปถึงข่าวว่าเข้มเนี่ยตอนนี้โอ้โหกำลังมาแรง
ตามรอยพี่เวียสุกลวัฒน์พระเอกตัวพ่อวิกหมอชิด
เจ้าตัวจะว่ายังไงกับน้องใหม่ไฟแรงคนนี้ไปฟังเลยค่ะ

ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดก่อนในทุกวัน
ขออนุญาตแล้วนะคะก็เลยจูบได้ทุกอาทิตย์เลย ค่ะ
ก็เข้าใจกันเนาะว่าเป็นบทบาทในละครนะคะ